ร้อนไหมคะ ถามแบบนี้เพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยเจอกับอากาศร้อน ครับ
ต้องบอกมีข้อมูลหนึ่งของกรมอุตุนิยมวิทยา
เขาบอกว่าอากาศร้อนเนี่ยนะอุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส

อุณหภูมิจะต้อง สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป

ถ้าเกิดว่าตอนนี้บางพื้นที่ สี่สิบ องศาขึ้นไปก็ร้อนจัดแล้ว
บางพื้นที่ยังไม่ถึงสี่สิบองศา
แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยเจอทั้งอากาศร้อนเจอพายุฤดูร้อนพัดถล่ม
ฝนตกลงมาแถมมีลูกเห็บตกอีก
พาไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดชายภูมิ
ตลาดสดที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์เนี่ยโอ้โหเจอพายุฤดูร้อนมา

ม

เข้ามาก่อนป้า
เอาไว้ด้วยไปยัง ได้ลง เฮีย
โอ้โหคุณผู้ชมนี่ช่วงเย็นนะเมื่อวานนักสี่โมงเย็นเนี่ยนะคะ
ที่ตลาดสดเทศบาลอำเภอกเกษตรสมบูรณ์เนี่ยแม่ค้าเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ชาวบ้านก็กำลังเลือกซื้อข้าวของอยู่ในตลาดจู่ฝนมันเทลงมาแบบนี้ค่ะ
มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแล้วลมเนี่ย แรงมากๆจริงครับ
มีลูกเห็บตกด้วยนะคะลมพายุก็พัดเอาพวกผืดผักของพ่อค้าแม่ค้า
ที่วางขายอยู่ตามพื้นถนนอยู่บนกระจาดเนี่ยปลิวไปทั่วเลย
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนก็ต้องวิ่งหลบฝนกัน
แล้วก็เข้าไปอยู่ชายคาตึกเนี่ยนะคะพอพายุสงบลงก็มาดูความเสียหาย
ปรากฏว่ามีหลังคาสังกษีตามบ้านเรือนมันปลิว
บ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายสิบหลังเลยนะคะ
รถยนต์ที่จอดไว้ก็มีได้รับความเสียหายเหมือนกันนะคะ
อันนี้คือที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์ที่จังหวัดชัยภูมิ ครับ
ดูสิคะโอ้โหนี่อยู่ริมถนนสายสารพีลำพูนสายเก่าเนี่ยนะคะ
ต้นยางนาเนี่ยหักโค้นล้มใส่บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย
ทีนี้จากการสำรวจก็พบว่ามีต้นยางเนี่ย
ล้มทับอยู่สองจุดคือจุดที่หมู่ห้าตำบลยางเนิ้ง
ต้นยางเนี่ยอายุเป็นร้อยปีโค้นล้มแล้วก็ล้มแบบถอนรากถอนโคนเลยค่ะ
ครับไปทับหลังคาบ้านของชาวบ้านได้รับความเสียหาย
อันนี้จุดหนึ่งแล้ว ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือที่หมู่เจ็ด
ตำบลเดียวกันเลยค่ะตำบลยางเนิ้งต้นยางเนี่ยหักโค้นมาทับบ้านสามหลัง
แล้วก็ทับรถเสียหายอีกสองคันเจ้าของบ้านบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
ตกใจมากที่ต้นยางมันล้มลงมาเสียงมันดังมากอะค่ะ
แล้วไม่มีใครตั้งตัวเลยตอนนั้นสิ่งที่ทำได้คือหลบอยู่แต่ในบ้าน
ไม่กล้าที่จะออกมาดูเพราะว่าลมพายุก็พัดแรง
กลัวว่าจะมีต้นไม้ต้นอื่นอื่นเนี่ยล้มมาซ้ำอีกล่าสุดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายแล้วก็เร่งช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วนะคะ
ครับส่วนเรื่องของสภาพอากาศต้องเตือนไว้หน่อยนะฮะเพราะว่ากรมอุตุเนี่ยเขาก็เตือนมานะครับ
แทบทุกภาคเลยอากาศร้อนถึงร้อนจัดคุณคิดดูว่าภาคเหนือเนี่ย
สี่สิบสอง องศาเซลเซียส อันนี้คือความร้อนสูงสุดอุณหภูมิสูงสุดนะฮะ
ประจำวันเลยตั้งแต่วันนี้ถึงพรุ่งนี้ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ก็ สี่สิบสาม องศาเซลเซียส แต่ว่ามีพายุฝนฟ้าคะนอง
เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เหมือนกันของภาคอีสานนะครับ
กรุงเทพมหานครอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนภาคใต้กันบ้างภาคใต้ทั้งสองฝั่งเลย
มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับส่วนที่ถามว่าอากาศบ้านเรามันร้อนจัดจริงๆแล้วทำไมถึงมีพายุฤดูร้อนเพราะว่ามีเรื่องของลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาบ้านเรานะฮะทำให้ตอน